เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ยี่สิบห้า กันยา สองพันห้า

ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเลย
แต่งกายด้วยชุดสีดำสุภาพเรียบร้อย
เดินทางมาต่อแถวเพื่อรอเข้ากราบ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหา

เรียกว่าเนืองแน่นตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้นั้นก็นับว่าเป็นวันที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด แล้ว

ถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
ก่อนที่จะปิดในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
โดยสำนักพระราชวังก็จะเปิดให้ประชาชน
ชุดแรกนั้นเข้าตั้งแต่เวลาตีห้านั่นเองนะคะ
และถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าว

แต่หลายคนก็บอกว่าไม่รู้สึกท้อ
แม้ว่าจะต้องรออยู่หลายชั่วโมง
ซึ่งขณะนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว
ที่จะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
และส่วนใหญ่ก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมทั้งร่างกาย

แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันฝนมาด้วยนะคะ
ขณะที่สำนักพระราชวังเองก็สรุปยอดรวมประชาชน
ที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพของเมื่อวานนี้
ก็มีจำนวนทั้งสิ้น หกหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คนนั่นเองค่ะ

สองวันค่ะอันนั้นวันเดียวเลยนะคะ
ปกติ แน่นมากจริงๆตอนนี้ก็จะปิดในช่วงเวลาสามทุ่ม ฉันผ่านไปโอ้โห คนแน่น
แต่ว่าบางวันเนี่ยคนก็ล้นมากอย่างเมื่อวานนี้ก็ปิดไปเที่ยงคืนยี่สิบค่ะ

เอาละครับไปที่ข่าวต่อไปนะฮะ
คุณจิ๊กนวรัฐยุคตนันของเราเนี่ยนะครับตอนนี้มึนมาก

เลยเพราะว่าโดนแก๊งต้มตุ๋นเนี่ยนะไปอ้างชื่อนะครับ
บอกว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นผู้จัดการ

บริษัทออร์กาไนซ์เขาไปแจ้งความเอาไว้ด้วย
ไปรับงานแล้วคุณจิ๊กไม่ไปร่วมงานว่างั้นคืองี้คือทางคุณจิ๊กนะฮะนวรัตน์ยุตนันท์เนี่ยนะฮะอดีตนางเอกชื่อดังเนี่ยพร้อมพนักงาน
ส่วนตัวของคุณจิ๊กนี่แหละนะครับ

ถูกคนอ้างเป็นผู้จัดการส่วนตัวรับงานนะครับ

เปิดเผยขึ้นนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
นะครับคือคุณจิ๊กเนี่ยกับพร้อมพนักงานออร์แกไนซ์นะครับ
มีการเดินทางเข้าพบกับทางร้อยตำรวจเอกธวัฒน์นะฮะ
อนุรักษ์นิยมนะครับท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวน

ว่าถูกในบอยเนี่ยไม่ทราบชื่อนามสมมุติไม่ทราบ
แอบอ้างเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณจิ๊ก
ไปรับงานโชว์ตัวนะครับที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เรียกเงินค่าโชว์ตัว สี่หมื่น บาท

ได้รับการจ้างจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร

ให้หาดารานักแสดงมาเป็นพิธีกร

ให้กับผู้สูงอายุที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ฟัง

นะครับก็เลยติดต่อไปนะฮะถามในบอยว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณจิ๊กหรือเปล่า
นายบอยก็สมอ้างเลยบอกใช่ฉันเนี่ยแหละเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณจิ๊ก
ก็เลยได้มีการตกลงนะฮะพูดคุยกันแล้วก็เรียกราคากันนะฮะ
บอกว่าเป็นพิธีกรในงานเนี่ยหกหมื่นบาท

อ่าโอนมาให้ทางคุณบอยเนี่ยนะฮะเป็นค่าแรงงวดแรก
โดยนายบอยบอกว่าให้โอนเข้าบัญชีของนางสาวสุดาพรยานุ
ซึ่งตนเองก็เลยมีการโอนไปให้เรียบร้อยแล้ว
พอถึงวันงานนะฮะจะเริ่มมีพิธีการประมาณสักเก้าโมง

คุณจิ๊กนวรัฐก็ยังมาไม่ถึงงาน

คุณบอลก็บอกว่าคุณจิ๊กเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่
พร้อมกับสอบถามเส้นทางบอกว่าไปยังไง

จนถึงเวลางานปรากฏว่าจิ๊กนวรัฐก็ยังไม่มา

ปรากฏว่าในบอยเนี่ยปิดโทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว

นายอัตภพงศ์ก็ได้หาเบอร์โทรศัพท์คุณจิ๊กนวรัตน์เนี่ยนะครับ

พร้อมกับโทรศัพท์ไปถามคุณจิ๊กว่า
คุณจิ๊กเมื่อไหร่จะมางานสักที คุณจิ๊กก็ตกใจเลยบอกฉัน ไม่รู้เรื่องงาน อะไรฉัน ไม่รู้เรื่อง นะจะให้ฉันไปได้ยังไง อืม งานอะไร อะเอองาน อะไรใช่ไหมคงประมาณ นั้นนะ ไม่ได้รับอะไรมาเลย

แล้วก็ไปแจ้งความร่วมกันนะครับ
คือคุณจิ๊กก็บอกว่าไม่รู้เรื่องงานดังกล่าวเลย
ที่ผ่านมาทำงานไม่เคยมีผู้จัดการส่วนตัว

ตนทำงานอยู่ที่ขอนแก่นจะไปได้ยังไง

หรืองานการกุศลตัวเองไปโดยไม่เคยคิดค่าตัวอยู่แล้ว

แกก็กลัวว่าจะมีคนไปแอบอ้างแกอีก

ก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้

ก็คือเป็นงานโรคอัลไซเมอร์นะฮะ
ติดต่อพี่จิ๊กแต่จริงไม่ต้องติดต่อพี่จิ๊กก็ได้

คุณหายไปหลายวันนะฮะ คุณหายไปหลายวันนะครับ คุณนี่ ใช่ ไม่หายหลายวัน
ทิ้งระเบิดไว้ให้ทางรายการนะแล้วคุณก็หนีหายเลยนะฮะ
คุณแม่มดดำค่ะหนีไปเกาหลีแล้วหนีไปไกลกว่าหนูอีก
มีคนเขียนมาแซวอยู่ซิบอกคุณแม่มดดำไปเที่ยวกับแฟนพี่หนุ่มไม่มีเพื่อนเลย
ไม่มีเพื่อนทะเลาะ ไปกับสามีไง แล้วก็ชอบเอะอะขึ้นมาบอกว่า เอ๊ะทำไมเป็นแฟนฉัน
ไปทุบหน้าเหรอ ฉันเลย ไม่ไปนางไปเที่ยวเออพา แฟนไป คุณพลอย เขาชอบบอกว่าเนี่ย
อย่ามาแซวแบบนี้นะเดี๋ยวแฟนตัวจริงเขามาด่าฉัน
นางใจดีมากนะนางพาสามีนางเนี่ยนะ พาไปนู่นเลยเกาหลีนะ

ต้องบอกอย่างนี้เตือนภาคใต้หกจังหวัดนะฮะ
ระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน

คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งทะเลอันดามัน
ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน

กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศ
ลักษณะทั่วไปเมื่อเวลาตอนห้านาฬิกา
ระบุร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เข้าสู่หย่อนความกดอากาศต่ำกำลังแรง

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้

ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง
พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ
ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ

รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก

แล้วก็น้ำป่าหลากไหลหลากไว้ด้วยเลยทีเดียว

แล้วไม่ใช่ตกธรรมดาหนักมาก
ใช่ทางใต้ก็หนักมากเลยนะคะ ระวังกันเลย
ช่วงหน้าก็มีหลากหลายข่าวเลยทีเดียวค่ะ
มีดราม่าหนักมากนักเรียนไทย
ไม่ต้องดราม่ากันหนักเลยทีเดียวนะคะ

คุณกวางอรการก็บอกเลยนะคะ
เขาหอบหลักฐานมาสำหรับคนที่มาพูดถึงเขาว่าแบบ
ไม่ดีงู้นอย่างนี้เป็นเหตุทำให้
คุณสงการกับคุณแอฟมีปัญหากัน
เขาออกมาแจ้งความแล้วนะคะ

กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ โอเคมาคุยกันต่อนะครับ
มาเรื่องนี้นะฮะมีคอมเมนต์เนี่ยนะครับไปด่านักเรียนไทยคนหนึ่ง

ต่อคิวซื้อหนุ่มไทยไวสุดสอยคิวแรกเลยนะครับ
ทีนี้ก็ได้มีการงานดราม่าเกิดขึ้นนะฮะ
สำหรับเหล่านักเลงคีย์บอร์ดนะครับ
ก็ได้มีการไปคอมเมนต์กันในเชิงด่าทอนักเรียนไทยท่านนี้
ก็คือคุณวริศเนี่ยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยที่กำลังศึกษาอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะ
ซึ่งตัวเขาเองก็ทนกระแสคอมเมนต์ไม่ไหว
ก็เลยมีการขอชี้แจงนะฮะผ่านเพจดังนะครับ
แกก็ส่งไปนะแล้วแกก็บอกว่า
ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะ
ที่มีทั้งแนะนำชี้แนะนะครับความเห็นที่เป็นประโยชน์
แล้วก็ต้องขอโทษที่ผมทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น
โดยที่ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนจากเพื่อนๆเหมือนกัน
ผมอยากจะไขข้อข้องใจข้อสงสัยสักหน่อยนะครับ
คือข้อหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ชาวเน็ตไปด่าเขาเนี่ย

เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าหรือเปล่า

ผมไม่ได้ไปต่อคิวข้ามคืนนะครับพอดีผมจองไว้ทางเว็บไซต์แล้ว Apple เนี่ยเขาแจ้งให้ไปรับของ
ที่ร้าน ผมไปถึงตอนนัดเนี่ยเจ็ดโมงสี่สิบห้าร้านเปิดแปดโมงเช้าทางร้านก็เรียกผมเข้าไปรับนะฮะถึงจะเป็นวันศุกร์แต่ผมไม่มีคลาสเรียน ผมก็เลยถือโอกาสนะครับ
ไปรับเครื่องได้ก็ได้เลยนะฮะ
แล้วก็ได้โอกาสกลับไทยด้วย

ทำไมซื้อเลยเครื่องแรกเอาเงินมาจากไหน
โถ ครอบครัวเขาหรืออะไรเออไปถามเขาอย่างนี้
เขาก็ตอบบอกว่าผมจะซื้อไปเป็นของขวัญของให้คุณพ่อ

ตอนแรกเลยผมซื้อภายในวันนั้น

จุดประสงค์เนี่ยก็คือเอาไปเป็นของขวัญครับ
เพราะผมคงไม่ได้อยู่ช่วงงานวันเกิดพ่อปีนี้
แล้วก็ประจวบเหมาะที่ว่าวันออกขายตรง

ผมเลยตัดสินใจจองเพื่อซื้อครับ

แต่คือความตั้งใจของคนที่อยากให้ครับ

คือเสร็จปุ๊บนักเรียนเขาก็ตอบเลยบอกว่า
ผมถือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับ

ตอนเอาให้คุณพ่อเนี่ยท่านตื่นเต้นมากๆ

และถ้าผมทำอะไรผิดหรือทำให้ใครไม่พอใจผมขออภัยทุก
คนด้วยนะครับแล้วก็ข้อห้าแกบอกว่าภาพต่างเนี่ย
นักข่าวทั้งหลายเขาแนะนำให้ผมโพสต์ท่านะครับ

ผมต้องวิ่งออกจากร้านแอปเปิ้ลตั้ง สามสี่ รอบ

นี่ยังดีนะที่น้องเนี่ยคือจับพิชิตเนี่ย

ผมอ่านของเขาแล้วผมเออจริงว่ะ
เขาไม่มาโพสต์ยาวอย่างนี้หรอกเขาแค่จะพูดคำเดียวว่า
มันเป็นเรื่องของเขา นั่นแหละ เกือกสวยสวย สอใส่ เกือกสวยๆนะคุณสอ อะไรอย่างเงี้ยฉันว่า อิจฉา ใช่คนส่วนใหญ่มักจะอิจฉาอะไรกับคน ที่แบบว่าไปทำอะไรอย่าง นี้ไง อิจฉาใช่ไหมเออ คือ แต่ผมก็อยากจะ ถามนะว่าไอ้ทีมไปเม้นเขาเนี่ย
กลับไปถามตัวเองว่ามีเวลามากขนาดนั้นเลยเหรอ

เขาไม่ได้ให้พ่อเขาหรือเขาจะไปซื้อส่วนตัวเขาเอง ก็เป็นเงินเก็บของเขา

เพราะว่าได้เป็นเครื่องแรกไงก็อิจฉามันทำ

มันแปลกตรงไหนว่าไอ้การไปซื้อโทรศัพท์เป็นคนแรก

ประหลาด แปลกมากเลย หมายถึงยังไงคะ
พ่อแม่จัดให้มีการแต่งงานกัน
ระหว่างแฝดชายกับแฝดหญิง

ซึ่งน้องตอนนี้อายุสี่ขวบแล้วด้วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก้เคล็ดนะตามความเชื่อ
ของคนโบราณก็เพื่อจะให้อายุ
แบบว่ายั่งยืนมีความสุข

ก็ไปงานเหมือนมีงานแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว

ราชบุรีนะมีนายชัยสิทธิ์

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขามีบุตรคนแรกก่อนนะ

พอหลังจากนี้ก็มีบุตรออกมา

ตอนนี้อายุสี่ขวบอย่างที่เราเห็นนะตอนนี้
แล้วก็เป็นพี่น้องกันเพื่อนบ้าน

นี่เห็นไหมเขาทำเป็นลักษณะแบบนี้

เขามีแบบแห่ขันหมากมานะ

แล้วก็มีทองคำหนักอยู่ตั้งสองบาทกันเลยทีเดียว

คือพอภรรยาตั้งคัน

พอเด็กเนี่ยโตขึ้นได้ประมาณสี่ขวบเนี่ยนะฮะ

เด็กคนละเพศที่เกิดมาพร้อมกัน
เมื่อชาติที่แล้วไม่สมหวังในความรัก

และจะไม่ค่อยมีความสุขในชีวิต

แล้วก็อายุยืนยาวต่อไปเหรอ

แล้วแล้วอย่างนี้อายัมกับอายินก็ต้องแต่งนะอลันอลันอลิน อันนี้ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าคือคือเหมือนกับเป็นแก้เคล็ดนะนะ
คนจีนก็มีบางที แต่งกับไก่หรืออะไรก็มี รู้สึก กับไก่ป่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพิธีเข้ามาแก้เคล็ดหรือ จริงเหรอ

ป่วย แต่งแก้เคล็ดไหมคะ หมายถึงว่า แต่งอะไรคะ

มีแก้เคล็ดหรอก มีแต่เคล็ดแล้วแต่ง เคล็ดจะกล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะ เคล็ดขัดยอก ไม่ต้องแก้แล้ว เคล็ดขัดยอก ปาก เรานะ ไม่เนี่ยแขวะไปเรื่อย มดดำไม่ เคล็ดขัดยอกก็มา ด้วย เออเอา
อยู่มันวุ่นวายกับชีวิต วุ่นวายกับพี่ม้าแทนเนาะอีกหนึ่งข่าวที่บอกกันเรื่องของ
นักเลงคีย์บอร์ด ไม่ต่างกันไม่ต่างกันเพราะว่าคนนี้เขาเอาจริงไม่ต่างจาก ไอโฟน เมื่อกี้เลย

กวางอรการก็หอบหลักฐานเอาผิดเพจไอจีให้ข้อมูลเท็จ

จากกรณีที่เกิดความระหองระแหงระหว่างคู่รักสามีภรรยา
คุณสงการเตชนรงค์กับคุณแอปทักษะออนเตชนรงค์นะคะ
โดยไม่ทราบเหตุผลแน่ชัด

บอกว่ายอมรับว่าแยกกันอยู่จริงแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่
ขณะที่กระแสของโลกออนไลน์ก็เกิดการขุดคุย

โดยเฉพาะประเด็นของมือที่๓
ที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องร้าวฉาน
ก่อนที่จะมีเพจเฟซบุ๊คชื่อดังหลายรายค่ะ
กล่าวหาว่านางสาวอรการจิวเกียรติหรือว่าคุณกวาง
ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวสาวสวยนั้นเป็นต้นเหตุ
ภายหลังคุณกวางก็ได้ออกมาปฏิเสธ

ล่าสุดเลยนะคะเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านางสาวอรการจิวเกียรติผู้ประกาศข่าวสาว

เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ
กรณีถูกชาวโซเชียลถล่มว่านะคะ
โดยที่ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป
ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นำภาพแจ้งความออกมา

ก็เอามาแจกให้กับพี่สื่อมวลชนนะคะ
ต่อมาเมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที

อยากจะให้เรื่องนี้นั้นเป็นตัวอย่างบรรทัศน์ของสังคม
ว่าข้อมูลที่เป็นเท็จนั้นสามารถทำลายชีวิตคนได้
โซเชียลนั้นมันน่ากลัวกว่าที่เคยคิดเอาไว้มาก
อยากให้คดีดังกล่าวนั้นเป็นตัวอย่าง
หลังจากนี้เวลาจะโพสต์อะไรกัน
ก็ต้องมีความระมัดระวังกันให้มากด้วยนะคะ
ก็เมื่อถามว่าจะมีแบบฟ้องใคร

ยังไม่ระบุว่าเขาจะฟ้องใครบ้าง

ก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลในทางผิด

ว่าจะเป็นเพจในโซเชียลต่างนะคะ
มหลายอันแล้วก็สิ่งที่ออกไปเนี่ยทำให้

ครัวแล้วก็ต่อว่าไปถึงครอบ

ข่าวว่าอะไรนะเอา
รูปช้อนซ่อมมีดอะไรแล้วไปถ่าย

เป็นงานมโนก็มาอะไรแบบนี้คิดขึ้นไปต่างนานา

เพราะเขาดูแบบทุกรายละเอียดใช่ไหม หน่วยสืบสวนสอบสวน จะได้แบบนั่นนะเนอะเนี่ย

อาจจะทำโดยไม่รู้แบบผิด

ถามผลประเภนภาษีชีวิต

โทษไหมก็ไม่หนีหัวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ลำบากลำบากเนอะก็เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคือมันฆ่าคนได้นะเรื่องพวกนี้
บางทีแบบเขาเครียดนะเขาไม่ได้ผิดแล้วเราแบบ
คือสมัยนี้มันนิยมแบบเรียกอะไรอะความสะใจความรุนแรง

ไหลกันตามไปเฉยเลยอืมนะมา มีชินแล้ว

ก็มีคนถามเยอะแยะมากมายนะ
มดดำหายไปไหนบอกยังอยู่ดีแต่อยู่อย่างหลบ
ซ่อน กบซ่อนอะไรเราไปเที่ยว
เคเดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้า สักครู่เดียวค่ะ

มาที่เรื่องของคุณอ้ำเลยอ้ำพัชราภาก็แย้มหัวใจ
คุยกับไฮโซฟุกลุ้นความสัมพันธ์จะเป็นแฟนได้ไหมเนี่ย
ต้องบอกว่าหลายคนลุ้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ

เอาไปอันนี้ค่ะ
คุณฟุ๊กวรวุฒินะคะ

ก็จะได้ขึ้นแท่นเป็นหวานใจคนต่อไปของ
นางเอกซุปเปอร์สตาร์คุณอ้ำพัชราภา

ล่าสุดก็ไปเจอคุณอ้ำก็เลยคว้าตัวมาอัปเดต

คุณอ้ำบอกว่าช่วงนี้เนี่ยติด
กับการเล่นไลฟ์ทางเฟซบุ๊คมาก

เหมือนรู้สึกว่าเราเนี่ยบ้าดีเนอะพูดอยู่คนเดียว

สิ่งเพิ่งจะได้แอดมินที่น่ารักมาก

ซึ่งคุณอ้ำเองก็เป็นแอดมินเพจของตัวเอง
ชื่อว่าเพจว่าอ้ำพัชราภาด้วยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโพสต์หน้าตัวเองบ้างแล้วก็โพสต์น้องหมาบ้างถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีแฟนคลับก็ได้ใกล้ชิดกันหลายคนบอกว่ารอพี่อ้ำมานานแล้วนะคะ

ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีเรื่อยนะคะ

เหมือนเดิมใช่หรือเปล่าคุณอ้ำบอกว่าใช่ค่ะ

ตอบเลยว่าไม่ได้เจอกันบ่อย

คนก็ลุ้นว่าใครจะมาเป็นแฟนอ้ำ
คุณอ้ำบอกว่าเราก็ลุ้นเนอะแล้วก็ยิ้ม
ตอนนี้เราก็มีคนคุยค่ะ

คุณอ้ำบอกว่าใช่ค่ะคุยกันอยู่ค่ะ

โอ้ย คนเดียวกันแน่เลยค่ะ

ปูปายานะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ย
ก็ได้ถูกเชิญให้ไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์นะเป็นคอลเล
ซึ่งหลังจากที่ฤดูการที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปให้เห็นสกิลของการเดินแบบ

งานที่สำนักงานใหญ่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้สาวปูก็กลับมาร่วมงานนะ
ซึ่งก็มาช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวปู
แล้วก็นางเอกสาวของเราก็ไม่ได้ทำให้คนไทยผิดหวังเลย
เพราะว่าสาวปูนี่เรียกได้ว่าเดินแฟชั่นโชว์ได้อย่างสง่างาม

คือจริงนะสมัยนี้มันก็ไม่ได้ต้องสง่างามเลยนะ
มันก็คือเรียบง่ายแล้วไม่มีบิดสะโพกอะไร
ก็คือ เดินเฉยๆ อย่างเงี้ย เออ ไม่ สวยด้วยนะก็เดินเฉยๆ นิ่ง ๆประชดเรื่องอะไรอะ ใช่ เดิน สวยๆไปใช่ไหม คะคุณแม่เดินนิ่งๆไป ฮะที่เขาส่งมานี่เขาไม่ได้ประชดเราใช่ไหมที่เขาบอกอ่านข่าวได้เยี่ยมมากเนี่ย ฮะไม่รู้นะเขาส่งมา ไม่ได้ประก็เยี่ยมจริงมั้ง ก็คงเยี่ยมจริง เขาคงไม่ได้ประชด นะคะ
ชดใช่ไหมเราพิมพ์เข้ามาบอกด้วยนะ ก็คงเยี่ยมจริง เรานะคะอะไรอย่างเงี้ย เอาเรื่องท็อปบ้างท็อปจรน นะฮะอวดแฟนใบเฟิร์นเขาตกลง คุณท็อป
ยอมรับกันแล้วว่าเป็นแฟนกันนะฮะลงไอจีเรียบร้อยนะครับโดนพี่น้องเนี่ยดาราเนี่ยไปลุมอำกันใหญ่เลยนะฮะค่อยๆเปิด
ตัวทีละนิดทีละหน่อยนะครับสำหรับความรักของคู่พระเอกหนุ่ม
ท็อปนะฮะกับทาง น้องใบเฟิร์นพิมชนก
ที่ต้องอะไรเนี่ยที่ต้องแต่ออกมา

ที่ได้ออกมายอมรับเนี่ยนะครับว่า
อ่านข่าวดีดี แบบนี้

ก็ทยอยมีภาพหวานออกมาไม่เว้นแต่ละวันนะครับ
คือแฟนคลับก็ฟินฟินนะครับ
ก็อย่างล่าสุดเนี่ยหนุ่มท็อปก็มาลงคลิปหวานนะครับ
อวดแฟนโชว์ความน่ารักของสาวใบเฟิร์น

ช่วยด้วยครับเจอเด็กบ้าพูดไม่รู้เรื่อง
ใครฟังรู้เรื่องช่วยบอกทีนั้นแน่นะฮะ
ก็มีแฟนเข้าไปฟินกันเป็น เยอะมากมายเลยนะครับ
พร้อมกับบอกว่าหวานจนมดขึ้นแล้ว
นอกจากนี้ยังมีพี่น้องดาราเข้าไปรุมหมั่นไส้นะครับ
ไม่ใช่ลุมแซวนะครับ
คือทั้งบอยปกรณ์เวฟวลินทรมิ้นท์ชลิดาเอสเธอร์ดาวพิมพ์ทองคาริสานะครับ
โดยบอกว่ารำคาญเก็บไว้ดูกันเองได้ป่ะ
หลงไฟเหรอจากจะแรงเท่าหลงรัก

ซึ่งข้อความของแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
ก็ไปมีบ้างสิเนอะก็จบง่ายดี
คุณหนุ่มครับใกล้วันเกิดแล้วใบ้หน่อยครับ
เขาเนี่ยสามารถที่จะบริหารเองได้ ก็ให้เงินน้องไว้ใช้เดือนละ สองหมื่น บาท ลั่นไม่เกินตัวแต่กำลังพอดี เพราะว่าจะสอนให้ลูกนั้นเก็บเงินซื้อของเอง ส่วนเรื่องความรักกับคุณลีนาตารีก็บอกว่ามีคุยเรื่องแต่งงานแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนหนุ่มฟลุ๊กเกิกพลก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าตน อืมอืม
น้องอาชิไปเรียนซัมเมอร์ที่ต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินค่าขนมตนมองว่าไม่ได้ให้เยอะเกินจนไม่เหมาะสมซึ่งตนนะให้เป็นรายเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทเป็นค่าอาหารที่โรงเรียนแล้วก็เดือนละ แปดพัน เนี่ยแล้วนะคะตนตั้งใจจะสอนให้ลูกเก็บเงินของเขาเอาไว้เลยให้เผื่อ อือืมอื มมส่วนเรื่องความรักกับหวานใจคนสวยคุณนาตาลีก็บอกเลยนะคะว่า

โอเค ลูกพี่ฟุ๊กอะ

ไง คนก็ไปโจมตีด่าแบบรุนแรงมากว่า สองหมื่นนี่ใช้ตอนที่จะไปเรียนเมืองนอกหรือเปล่า ไม่ค่ะตอนนี้คือ
เขาให้รายเดือน ให้ตอนเรียนงานนี้ก็เดือน
แต่นี่เขาบอกแล้วนะว่าเป็นเฉพาะค่าที่อาหารที่โรงเรียนก็เดือนละ
แปดพัน บาทแล้ว เขาว่าอย่างนั้นนะอืม อืม อืมอืมอ้าวโอเคมาดูอันนี้หน่อยแชะหน่อยแชะ เป็นยกที่หนึ่ง แชะใครคะ

คุณอาฟกับคุณสงกรานต์เป็นภาพบรรยากาศ

แต่จริงแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
เพราะว่าทางคุณพ่อของคุณสงการก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปครอบครัวแล้ว

แหม รีบโยนมานี่เลย เราก็ไม่เราก็เห็นจากภาพข่าวเหมือนกัน เราก็ไม่รู้จริงๆ โยนเช
เป็นภาพของคุณก๊อฟกับกับอดีตแฟนเก่าของคุณ ก๊อฟเขา อะนะคะ อย่างที่บอกไปน่าจะชื่อคุณเคที่ใช่ไหม เออ เออเออ ครับ
ทีนี้เขาก็ปัดไปว่าเขาก็ไม่ได้อยากมาพูดถึงเรื่องว่าแบบเรื่องแม่แม่แอ๊วจะมาทำอะไร
เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องนี้มันก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อันนี้เราไม่รู้จริงอะนะคะ แค่นั้นเองแค่นั้นเองเขาก็เตรียมแผน
นี่ก๊อฟเตรียมแพลนหรือยังก๊อฟก็บอกยังยังเขาเก็บตังค์อยู่นะ
ก็บอกว่าไปเที่ยวไปเที่ยวกันก่อนคือว่าเรายังวัยรุ่นเราก็ทำงานเต็มที่
อะไรที่เป็นความสุขของพวกเราไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันก่อน
เรื่องอื่นที่แพลนเอาไว้จะทำอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะคะ อืม อืมอืม

ทิ้งท้ายก่อนกลับจากไปเที่ยวฮ่องกงมาดามเอมมี่ใส่ชุดทูพีซโพสต์หุ่นแซ่บลงไอ จี ว้า
ให้หนุ่มรู้สึกกระชุ่มกระชวยสามีที่ใกล้ตัวก็ยั่ว
เหรอก็ยั่วมั้งน้องจะได้มาสักทีอ๋อ
คือเขาบอกว่า เรามีน้องเรามีน้องก็ลุ้นอยู่นะพี่เอมมี่นะ นี่นี่
นี่นี่เห็นไหมล่ะ หุ่นดีออกกำลังกายก็เยอะอยู่นะช่วงนี้
หุ่นดีไหม หุ่นดีพี่เอมี่ออกกำลังกาย
คุณกล้าใส่ชุดอย่างนี้ไหม เคยไหม ไม่เคย
เคยใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปไหม ไม่เคยเลยค่ะ

ไม่มั่นใจคุณแม่หนูไม่ได้แบบหุ่นดีขนาดนั้นนะ
ค่ะคุณแม่อายจริงด้วย
ข่าวเมาส์มาอีกแล้วมันในวงการมันไม่มีวันสงบ

เขาในข่าวว่านางร้ายคนนี้ตามจับสามีไฮโซอะ
มานานแล้วสุดท้ายก็สำเร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ป่องแล้ว

เขาบอกนางร้ายแต่แบบนางร้ายมีตั้งเต็มไปหมด
เยอะแยะแล้วยังไงต้องรอดูว่าใครจะแต่งงาน ไทยละลายไหน

แต่จริงนะคือสังคมตอนนี้บันทงบันเทิงเลยมัน

วันนี้เรื่องนี้พรุ่งนี้เป็นอีกเรื่องมาลืมอีกเรื่อง เออ

ไม่ใช่ว่าร้ายมาก

เป็นนางร้ายมากว่านี่
ดูซิดูซิอยู่เป็นตลอดเลยนะเนี่ยคนนี้ นะคะพรุ่งนี้เราได้เจอกันใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้คุณมดดำมา นะเราก็นะนะนะโอเค พรุ่งนี้ใคร มดดำมา พรุ่งนี้มดดำมา โอเค

เห็นบอกไปแถมทองเต็มเกาหลีหมดเลย เกาหลีนี่ทอง เดี๋ยวน้องถามให้พรุ่งนี้น้อง
เต็มหมด นางรวยมากขนาดนั้นเลยเหรอ มากแต่ผู้ชายเกาหลีหล่อๆแล้วยืน ที่มดดำคบเพื่อน

ทุบหน้า ไม่ไม่ไม่เขาไปไม่กี่วัน
นะเอาคุณผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันนะคะ